พบกับอาจารย์พอพาทินีผู้เขียนคอลัมน์ดวงดาวของท่าน

สวัสดีค่ะหมอไก่ สวัสดีครับ
หมอไก่วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของดวงโชคลาภในเดือนมิถุนายน
ใช่ไหมคะใช่ค่ะมีราศีไหนบ้างที่ดวงโชคลาภเนี่ยปังขึ้นมา
เพราะวันนี้หลายคนลุ้นมากโอ้โหลุ้นมาก
ลุ้นมากตัวโกงลุ้นกว่าบอลอีกตอนนี้

อันดับที่สามเนี่ยก็คือชาวราศีตุล
ชาวราศีตุลเนี่ยถ้าสมมติว่าจะลงทุนหรือว่าเสี่ยงดวงเนี่ยก็สามารถทำได้
นะคะเพราะดวงเนี่ยมีโอกาสได้ลาบแบบว่าก้อยเล็กนะได้ลาบพอหอมปากหอมคอ
ก็คือชาวราศีตุลอย่าแบบอย่าลงทุนเยอะ

เพราะถ้าสมมุติว่าแบบลงเยอะเนี่ยมันก็อาจจะแบบว่ามีโอกาสเสียเยอะ
แต่ว่าถ้าลงน้อยมันมีโอกาสได้

ราศีตุลก็ถือว่าดวงดีในเดือนมิถุนายน

เป็นอันดับสามอันดับที่สองล่ะคะ
อันดับที่สองเนี่ยก็คือชาวราศีกัน ครับ
ชาวราศีกันจริงดวงการเงินดีตลอดทั้งปีเลย
ก็คือดวงการเงินมีโอกาสได้ลาบจากสองทาง

ก็คือแบบการทำงานแบบว่าจากความอุตสาหะมันเพียน

ลาบอีกทางหนึ่งก็คือลาบจากการเสี่ยงดวง

ลงทุนวันนี้ทันไหมคะ

ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะเรื่องของดวงแบบนี้
อันดับที่หนึ่งก็คือชาวราศรีมีน
ชาวราศรีมีนเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นราศีมามืดเลยนะ
เพราะ ว่าช่วง แบบว่าเดือนสองเดือนที่ผ่านมาเนี่ยดวงการเงินไม่ได้โดดเด่นเลย ทำไมอะคะ
อยู่ดีมาแซงราศีกันได้ยังไงก็ไม่รู้
ชาวราศรีมีนเนี่ยเขาเรียกว่ามีโอกาสได้ลาบแบบฟุก
ได้ลาบแบบไม่ได้ตั้งใจอยู่ดีก็ได้
อยู่ดีเธอก็ให้มา
ให้ความรักเรามา แบบนั้นเหรอฮะ อ่าใช่ค่ะ
คือถ้าสมมุติว่าชาวราศรีมีนเนี่ยขยันทำบุญบ่อย
ก็มีโอกาสที่จะได้ลาบก้อนใหญ่ด้วย
ดวงเขาดีจริง พูดเล็กๆ
พูดถึงเรื่องการทำบุญเรื่องของการเสริมดวง

มีแนะนำเหมือนกันค่ะถ้าสมมุติว่าเราต้องการจะแบบขอพรเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภ
เราควรจะไปขอกระเทพมากกว่าขอกับพระ

เพราะว่าพระเนี่ยท่านก็คือเป็นผู้ที่สละทางโลกแล้ว
นะถ้าสมมติว่าเทพที่เราจะแนะนำ นะให้ไปไหว้ ค่ะ
เพื่อเสริมดวงเกี่ยวกับเรื่องของการเสี่ยงดวง
ใช่โชคลาภนะคะก็คือไต่เซียหุกโจ้
ไต่เซียฮุกโจ้เนี่ยก็คือเจ้าพ่อเฮ่งเจียนั่นเอง

ใช่ทำไมถึงต้องเป็นเจ้าพ่อเฮ่งเจีย
ทำไมล่ะฮะเพราะว่าท่านก็คือเป็นลิงใช่ไหม
ลิงเนี่ยหมายถึงเรื่องของการฉกฉวยแย่งชิง

เอาล่ะแล้วนอกจากนี้ยังมีการเคล็ดลับในการเรียกโชคลาภเข้าหาตัว

ก็คือเราเนี่ยไม่ควรจะไปพวกสถานที่อาโคจร

พวกแบบเราก็น่าจะรู้อยู่แล้วสถานที่อโคจรคืออะไร

นึกไม่ออกเลยนะนี่จริงนึกไม่ออกเลยแถวไหนบ้าง

เพราะว่ามันจะได้เรียกกวักเงินทองโชคลาภเข้ามา
เอาง่ายไปตามที่อโคจรการพนงการ

คือไปแล้วเนี่ยมันจะมีแต่เสียกับเสีย

เนี่ยคุณดูภาพคุณเคยไปไหม นี่ไม่รู้เลยเพื่อนผมเล่าให้ฟังอีกที

ถ้าไปแล้วจะเห็นสีแบบนี้นะอย่าไป ไม่ชอบเลย
คืออย่างนี้ค่ะถ้าสมมติว่าเวลาเราไปแล้วเนี่ยเขาเรียกว่าเราจะดวงตก
เพราะว่าสถานที่พวกนี้เขาจะจัดฮวงจุ้ยให้เราเนี่ยดวงตกอยู่แล้ว
เวลาเราไปเสี่ยงดวงอะไรอย่างนี้ก็เสร็จ พวกคาซิโนคาซิโนอะ ใช่
เราจะไปเสี่ยงดวง เพราะเขาถือว่า อ้าว ใบตองนี่น่าจะดวงเยอะเลยอะไม่เคยกวาดบ้านเลย ดวงเยอะตอนนี้ดวงขึ้น เต็มหลังเลย เอาเป็นยังไงฮะทำไมถึงไม่กวาดบ้าน
เพราะว่าการกวาดบ้านคือการกวาดโชคลาภออกนอกบ้าน
เหมือนที่คนจีนเขาถือช่วงตรุษจีนอย่างนั้นนะคะ

ก็คือถ้าสมมุติว่าในวันนั้นมีคนทักมา

ก็คือเหมือนว่าวันนั้นอาจจะมีเกมแบบเสียเงินแล้ว

แค่เขาทักมาว่าขอยืมเงินเนี่ยคือไม่ได้
ถ้าทักมาถ้ามีคนติดต่อมาเรื่องการ

คือถ้าสมมุติว่าวันไหนที่เราจะไปเสี่ยงดวงเนี่ย

อย่าใส่เสื้อสีขาวเพราะว่า สีขาวเนี่ยหมายถึง รอด

เออเหมือนกระเป๋าตังค์บริสุทธิ์เลยสะอาด

ก็ต้องเป็นพวกสีม่วงสีม่วงหมายถึงเรื่องเงิน

แดงได้ แดงได้นะ แดงเนี่ย แดงคือเหมือนชัยชนะ สีแดงอยู่

ใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับ

โซเชียลมีเดียได้ที่เราขึ้นให้นะคะวันนี้ขอบคุณหมอไก่ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณนะครับหมอไก่

เดี๋ยวจะได้เคล็ดลับดีในการไปเสริมดวงนะครับ
เสริมโชคชะตาให้กับคุณผู้ชมเอง
ส่วนใครที่อยากจะเสริมเร็วเลย

ดีในการไปเชียร์กีฬา ช่วยทำมาหากินหน่อย
พรุ่งนี้จะมีการแข่งขันฟุตบอลอีกหนึ่งแมทสำคัญแล้ว

ตลอดข่าวเราแจกผ่านทางแฟนเพจตลอดข่าวด้วยนะคะ
ไปติดตามกันได้นะกฎกติกามารยาทในแฟนเพจตลอดข่าวเป็นอย่างไรส่วนวันพรุ่งนี้
ถ้าไม่ได้ไปที่สนามจริงติดตามได้กับการถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวีในช่วงเย็นก็คือ สิบหกนาฬิกานะครับ ถูกต้องค่ะ
วันนี้ทิ้งท้ายกันไปนะคะฝนตกเนี่ยอาจจะทำให้คุณผู้ชมเหงา
แต่ถ้าเปิดมาดูเราคุณจะลืมความเหงาทันที
เอาละแล้วเจอกันใหม่เวลาเดิมก็คือแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาที
ส่วนวันอาทิตย์เจอกันได้เหมือนเดิมกับตลอดข่าวสุดสัปดาห์ เอาไม่เจอนะ วันอาทิตย์นี้งดค่ะ ใช่

วันจันทร์แปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีส่วนช่วงนี้ลาไปแล้ว
สวัสดีค่ะ